คดีที่ทางด้านอดีตเจ้าอาวาสวัดถ้ำประกายเพชร
ทำพิธีปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายหรือว่าไล่ผี
ออกจากผู้หญิงวัย ยี่สิบเอ็ด ปี
แล้วผู้หญิงบอกว่าเจ้าอาวาสขึ้นข่มขืน
จนสำเร็จความไข้ไปถึงสองครั้ง
ตอนนี้อยู่ในช่วงของการจะส่งฟ้องอยู่นะครับ
ก็สืบเนื่องจากเมื่อวันที่สิบสี่กันยายน
มีผู้หญิงวัย ยี่สิบเอ็ด ปีคนหนึ่งเป็นชาวจังหวัดเลยนะ
เข้าร้องเรียนต่อศูนย์นำรงธรรมจังหวัดเลย
ว่าพระบุญช่วยเจ้าอาวาสวัดถ้ำประกายเพชร
ตอนนี้เป็นอดีตแล้วนะเพราะว่าศึกออกมาแล้วนะครับ
ทักเธอว่าโดนของต้องทำพิธีไล่ผีออกจากตัว
ก็เอายาสมุนไพร๑๐๘จบมานวดตามร่างกาย
ตัวเธอเองรู้สึกไม่มีเรี่ยวไม่มีแรง
จากนั้นเจ้าอาวาสก็ใช้กำลังปลุกปั้ม

จนสำเร็จความไข้ไปสองครั้ง
แล้วก็มีการแจ้งความไว้กับพนักงานสอบสวนสพนาด้วง
และหลังจากนั้นอดีตเจ้าอาวาสรายนี้
ก็ออกมาโต้นะโต้ว่าเชื่อว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์จริง
ไม่คิดแปดเปื้อนราคีวันนี้ขอพูดความจริงนะครับ
ศรีกาโกหกปั้นน้ำเป็นตัว

อาตมาจะขอไปพูดความจริงในชั้นศาลจะขอขึ้นศาล
ส่วนเรื่องของการตรวจอสุจิในช่องคลอดของศรีกาของผู้หญิง
เป็นของใครอาตมาไม่รู้นะครับ
หลังจากนั้นท่านก็ยอมลาศิกขาออกมา

เพื่อจะมาสู้คดีและตามที่ท่านบอกว่า

ก็เมื่อวานนี้ตำรวจภูทรนาด้วงจังหวัดเลยนะครับ
นำตัวนายบุญช่วยผ่านสำแดงเป็นนายแล้วนะ
เป็นคาราวาสปกติแล้วนะนะครับ
ยังสำนักงานอายการจังหวัดเลยนะครับ
เพื่อส่งฟ้องดำเนินคดีข่มขืน
ซึ่งล่าสุดทางอายการจะนัดนายบุญช่วย
มารับคำสั่งและรายงานตัวอีกครั้ง

ตรวจอสุจิในช่องคลอดของหญิงสาววัย ยี่สิบเอ็ด ปี
ทางกองพิสูจน์หลักฐานภาคสี่แจ้งผลกลับมาแล้วนะครับ
แต่ยังไม่สามารถเปิดเผยได้ในขณะนี้
เนื่องจากอยู่ในสำนวนการสอบสวน
ส่วนนายบุญช่วยเองก็รีบเดินทางกลับทันที

ไม่ยอมให้สัมภาษณ์ใดต่อสื่อมวลชน

และขอให้ทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายนะครับ